เลยนะ อย่าตกเป็นเหยื่อของอเมริกา ใช่ครับผมไม่อยากเป็นทาสของใครเลยครับทาสทั้งอเมริกา ทั้ง ฟังฟังก่อน ฟังก่อน ประเทศประเทศไทยเนี่ยจุดแข็งคือสามประเทศ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
การพระมหากษัตริย์เนี่ยคือตั้งเป็นแผนในการคืนเครื่องหมาย
สื่อครับผมครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ นักข่าวขอถ่ายด้วยครับพี่ สำหรับผมนะครับในตอนที่พี่อูพูดผมก็เปิดใจรับฟังนะครับ
ก็ได้รับฟังความคิดเห็นของคนที่เห็นต่าง

เราเข้าใจวิธีคิดทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่ง

ที่เหมือนเราอยู่คนละโลกเดียวกัน
แต่ว่าการที่เรามาพูดคุยแบบนี้

ทำให้สังคมได้เห็นถึงความขัดแย้งอย่างชัดเจน
แล้วก็ทำให้เห็นถึง ปัญหาต่างในสังคมไทยด้วย
จากฐานคิดจากมุมมองจากส่วนใหญ่
คือพูดว่าความขัดแย้งมันเกิดจากความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันนั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามาพูดคุยกัน

คือถ้าถ้าไม่มีเรื่องของอารมณ์นะ
ผมคิดว่าวันนี้จะดียิ่งขึ้นมากเลย
ทำให้เกิดบรรยากาศของคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างมานั่งพูดคุยกัน

แต่ว่าเราพูดคุยเพื่อเข้าใจความแตกต่าง
แล้วเราพยายามอธิบายไปแต่เขากลับใช้อารมณ์กลับมาเราเราคิดยังไง ก็
คือผมคิดว่าสังคมควรใช้เหตุผลนะครับ
ผมก็พยายามทำพยายามฝึกแล้วก็พยายามทำอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรที่แกใช้อารมณ์กับเราไป

คือสันติวิธีมันมันยากอย่างนี้แหละครับ

เราก็พยายามจะสันติวิธีถึงแม้ว่าเขาจะด่าเรา

แต่เราต้องแต่เราเห็นในการที่เขาด่าเราเนี่ยเราเรา
ใช่ไหมครับผมเห็นสิ่งที่เขาตะคอกสิ่งนั้นมา
การตีความว่าเฮ้ยเราจะเป็นทาสของอเมริกา

ซึ่งเราเห็นโลกเหมือนกันนะครับ

ก็เป็นสิ่งที่พี่อุ๊วิเคราะห์ไปอย่างนั้นเนาะครับ
ซึ่ง บางอย่างในสังคมในสังคมไทยผมคิดว่า
ในการวิเคราะห์การวิเคราะห์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ความจริงมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์

เราอาจจะคาดการณ์อีกแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ

ปัญหาณวันนี้เราไม่ต้องไปถึงพูดอนาคต
ปัญหาณวันนี้ปัญหาของพี่น้องประชาชน

จากนโยบายต่างๆ จากการแก้ปัญหาโควิด

นโยบายที่ไม่มีส่วนร่วมของประชาชน
นโยบายที่ผูกขาดอำนาจการตัดสินใจไว้ที่ส่วนกลาง

ว่าเราหวงแหนประเทศนี้เราจะปกป้องทรัพยากรเราอยากต่อสู้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เราออกมา เพราะฉะนั้นเราออกมาเพื่อเรียกร้องสิทธิ์เหล่านี้
เพื่อหวังว่าสิทธิของคนอื่นๆด้วยของทุกคนที่เป็นมนุษย์เหมือนกับ
เราที่เป็นผู้ชายเหมือนกับเราที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ในสังคม
ไทยเนี่ยควรได้รับสิทธิ์อย่างนั้นเราไม่อยากเห็นรุ่นลูกรุ่นหลานต้องมา
แสดงความคิดเห็นทางการเมืองต้องโดนจับอีก
เราไม่อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เราอยากเห็นบรรยากาศแห่งการพูดคุยกัน

ที่ประชาชนเป็นเหยื่อต่อความยุติธรรมเนี่ยต้องให้ความอายุธรรมกลับคืนสู่ครอบครัวเขา
ณวันนี้คนที่บาดเจ็บสูญเสียเนี่ยยังตามหาความยุติธรรมอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถชำแหละประวัติศาสตร์ตามหาความจริงของประวัติศาสตร์ได้
เราจะไม่มีบทเรียนเลยว่าความรุนแรงต่อไปมันจะเป็นยังไง ที่พี่
ไม่จำเป็นไงครับนี่คือบทเรียนให้เห็นแล้วว่าเนี่ยปัญหาเขายังมีอยู่
ถึงแม้ว่าเขาเป็นระบบประชาธิปไตยถึงแม้ว่าเขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขา
เขายังมีปัญหาอยู่มันหมายความว่าทุกระบบการเมืองการปกครองมันก็มีปัญหา
แล้วมันผ่านการแก้ไขมาทั้งนั้น แต่วิธีการเริ่มต้นในการแก้ปัญหามัน
มันต้องมีเสรีภาพในการพูด นี่คือเสรีภาพของทุกฝ่าย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน
คุณควรมีเสรีภาพในการพูดใช่ไหมครับ
คุณควรสร้างบรรยากาศแบบนี้ทางการเมือง

คุณบอกว่าอนาคตเยาวชนเด็กคืออนาคตของประเทศนี้
แต่คุณไม่ให้พื้นที่ของอนาคตเหล่านี้เลยใช่ไหมครับ
เราเห็นเราเนี่ยผมอยู่ในการเมืองมาเนี่ย
ต่อสู้มาเป็นเวลาประมาณสิบปีผมเห็น
เราอดทนและรอคอยเราอดทนมาว่า

เฮ้ยไปคัดค้านประยุทธ์ทำไมตั้งแต่ปีแรก

เราอดทนแล้วเราคอยผ่านมาห้าหกปีจนหมดคอสช.
เราเห็นแต่ความเลวร้ายเราเห็นแต่ความแย่

ช่วงโควิดมันมียายคนหนึ่งเข้ามาขอข้าวกินบ้านพวกผม
เราไม่เคยเห็นความเหลื่อมล้ำที่มันเดินตรงเข้ามาในบ้านเราขนาดนี้
แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำให้ความเหลื่อมล้ำเราเห็นพบมากขึ้น
เราเห็นคนเรามีคนรอบข้างที่ รู้จักยิงตัวตายเพราะปัญหาทางเศรษฐกิจ

สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรเปลี่ยนแปลง
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราจะทำให้ประเทศนี้สังคมนี้
ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเป็นทหารเป็นอะไร
แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างระบบที่ดีเราต้องสร้างการตรวจสอบที่ดี
ใช่ไหมครับเราต้องสร้างระบบที่มาที่ดีเราต้องสร้างกฎหมายร่วมกันที่ดี
เพราะอะไร เพราะเรากำลังอยู่ด้วยกันกับคนอีกตั้งหลายสิบล้านคน ห้าสิบหกสิบล้านคน
เรากำลังจะออกกฎเพื่ออยู่ด้วยกันของทั้งหมดแต่เราไม่สาเราไม่สามารถเปิดพื้นที่รับฟังคนเหล่านี้
นะคะซึ่งพี่อุ๊คิดว่านะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในประ
ศ เพราะว่า ความขัดแย้งมันทำให้คนในชาติไม่สามัคคีกัน

ของประเทศไทยนั้นคือเรามีที่ยึดเหนี่ยว ทางจิตใจ
ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ถ้าหากว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถูกตี
ก็คือประเทศชาติก็อ่อนแอ

เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยจะต้องพึงระวัง
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งภายในประเทศอย่างเดียว
มันโยงไปถึงภูมิภาคนะคะ
ซึ่งค้ำยันกันอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่มันมันมันคือประเทศไทยนะคะ
เราต้องยอมรับว่านะคะการเมืองของโลก
คู่ขัดแย้งระหว่างสองขั้วมหาอำนาจของโลกนั้นเนี่ย

คุณจะต้องไปศึกษาการเมืองของโลกด้วย
ว่าเราจะต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ
เราจะต้องดุลอำนาจนะคะให้ดีๆเพื่อความสมดุล
เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีอธิปไตยเอกราช นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะปลดแอกนะไม่อยากเป็นธาตุ
ถ้าถ้าคุณทำแบบนี้กับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว
ประเทศไทยสูญเสียความมั่นคงนะคะ
อนาคตประเทศไทยจะต้องถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
แค่เอาการแค่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะโดยไอลอว์เนี่ยรับเงินจาก รับเงินจากต่างประเทศแน่นอนนะคะ
คุณคุณให้ องค์กรของคนยิวมามีบทบาทในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของไทยได้ยังไงคะ

คนไทยจะต้องตื่นรู้ได้แล้ว แล้วก็ออกมาปกป้องนะอธิปไตยของไทย
จัดการกันได้แต่ว่านะคะขอให้จงระมัดระวังนะ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพ

เป็นประเทศที่ ทุกคนมีความสุข
สิทธิเสรีภาพมีไว้เพื่อความสุข
สิทธิเสรีภาพไม่ได้มีไว้เพื่อความเกลียดชัง
ขอให้จงตระหนักไว้ สิทธิ เสรีภาพไม่ได้มีไว้เพื่อไปละเมิดผู้อื่น ชื่อ ใหม่
ไม่ได้มีไว้ไปละเมิดความเชื่อความศรัทธาความเคารพของผู้อื่น
ผลที่ตามมาได้ก็คือความเกลียดชังและการแตกแยกความแตกสามัคคีของคนในชาติ
อันนั้นมันจะทำให้ชาติอ่อนแอ เมื่อประเทศชาติอ่อนแอแล้วเนี่ย
คนที่เขาไม่ประสงค์ดีเขาก็จะพร้อมที่เขาจะมาแทรกแซง
เพราะฉะนั้นเราต้องดุล
น้องๆเนี่ยอย่าตกเป็นเหยื่อ
เนี่ยพี่อูฝากไว้เลยน้องๆอย่าตกเป็นเหยื่อ
นี่มันเป็นเรื่องของภูมิภาค
ซึ่งมันส่งผลกระทบของโลก
เพราะว่าทุกประเทศที่เขาทำมหาอำนาจเขาทำเพื่อความมั่นคงของเขา
เขาทำเพื่อผลประโยชน์ของเขาเขา

อย่างวันนี้พี่มาอาจจะแบบมีแบบอารมณ์บ้าง
ไม่ใช่เวลาพี่อุ๊บพูดพี่อุ๊บเต็มที่อยู่แล้ว

แน่นอนแล้วพี่อู๋ก็ฟังก็มานานเป็นปีๆแล้ว

คนไทยก็รู้สึกนะพี่อุ๊ก็รู้สึก
อ่าแล้วขอพูดแค่ไม่กี่นาทีเอง

ไทยภักดีใช่ไหม ไทยภัก

ภักดีที่มารวมตัวกันนะคะ

เพราะว่าเรามีจุดยืนเดียวกันในการปกป้อง
สถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์

ข้อเท็จจริงเพราะน่าจะต้องใช้ ความจริงเนี่ย

พี่ไปรับเสด็จนะเหมือนเหมือนกับคนไทยทุกคนไม่ไม่ได้ใช้ อะไรก็แล้วแต่แค่นั้นพี่ก็มีความสุขแล้ว เพราะเพราะว่าทุกพี่รู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากใกล้ชิด นะคะ ค่ะพี่ขอเป็นส่วนหนึ่งของของเหมือนคนไทยหลายๆคนก็พอ ค่ะค่ะ
บอกแล้วใช่ป่ะว่าพี่แบบเต็มที่อะ นี่คือ paper jam หนู

แจม แต่เอกสารเราเสร็จแล้วไหมคะเอกสารเราเสร็จแล้ว